ช่วงนี้มาดูเรื่องของการกำจัดขยะกันหน่อย

จุดสำคัญสำคัญมีขยะเยอะแน่นอน

ที่เกาะสมุยเขาก็เลยมีวิธีการจัดการให้ความรู้ประชาชน
เกี่ยวกับการจัดการขยะในพื้นที่ผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ
นายรามเนธใจกว้างนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุยสุราธานีพร้อม
เจ้าหน้าที่รณรงค์แก้ไขปัญหาขยะบนเกาะสมุยค่ะ
เป็นการรณรงค์ผ่านเฟซบุ๊คที่ทางเทศบาลนั้น
ตั้งชื่อว่าคิดก่อนทิ้ง
เป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับสมาชิกและประชาชนในพื้นที่
นะคะเพราะว่าแต่ละวันนี้เกาะสมุยมีขยะเยอะจริงค่ะ
เทศบาลนครเกาะสมุยก็เลยมีความคิดแบบนี้ขึ้นมา
โดยมองว่าทุกวันนี้การเข้าถึงโลกโซเชียลมีเดียทำได้ง่าย
ทุกคนนี้แทบจะมีเฟซบุ๊คกันอยู่แล้วนะคะ
จึงผลิตสื่อประชาสัมพันธ์ในการแก้ไขปัญหาขยะขึ้น
เช่นวิธีการคัดแยกขยะต้นทางคัดแยกขยะในครัวเรือน
นำขยะที่ยังไม่ได้ใช้ไปรีไซเคิลนำขยะเปียกไปทำปุ๋ยอินทรีย์
แล้วก็การสร้างรายได้จากขยะเช่นขวดแก้วขวดพลาสติกและกระดาษต่างๆนะคะ
ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะมีการรวบรวมอยู่ในเฟซบุ๊คของทางเทศบาลนครเกาะสมุย
ที่มีชื่อว่าย้ำกันอีกครั้งคิดก่อนทิ้ง
เพื่อเป็นการลดปริมาณขยะจากต้นทางเลยนะคะ
แล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาขยะในพื้นที่ด้วย
สร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับเมืองท่องเที่ยว
เนื่องจากเกาะสมุยเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของประเทศอีกแห่งหนึ่งค่ะ
เข้าไปดูเฟซบุ๊กตอนนี้นะคะก็เสิร์ชคำว่าคิดก่อนทิ้ง
แล้วก็ดูกันสักนิดนึงว่าเขามีการเผยแพร่คลิปอะไรออกมาบ้าง